คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์รถคันหนึ่งเขาถอยหลังแล้วเร่งเครื่องเต็มแรง
แล้วก็ไปชนรถอีกคันนึงซึ่งเขาจอดอยู่เสียหายอย่างหนักคนในเหตุการณ์ก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ๊ย เป็นอะไรคะพี่

แม่เราบอกมาเขาจะพุ่งหรือเปล่า

แล้วรถทั้งสองคันก็เละทั้งสอง
เกือบถึงห้องโดยสารแต่ยังไปต่อได้

แล้วก็มีคนเอาไปโพสต์ไว้ในโซเชียลคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนสักประมาณหกโมงเย็นได้
อันนี้ก็เป็นพื้นที่แบบคล้ายกับตัวเมืองนะครับ
บริเวณแถวสี่แยกไฟแดงกลางเมืองนครนายกนี่แหละ
ติดกับร้านขายดอกไม้นะครับที่อำเภอเมือง
รถยนต์ชนกันแรงทั้งสองคันนะฮะสภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ทีนี้เนี่ยพอชนเสร็จปุ๊บเขาก็ออกไปเลยนะ
ถามว่าทำไมคนที่ขับรถถอยชนต้องทำอย่างนี้

คุณผู้ชมสังเกตดูว่าไอ้ตรงนี้ที่เขาถอยมันเป็นทาง

เขามีป้ายเห็นไหมเว้นทางเข้าออก

แต่ว่ารถคันนี้ไปจอดแล้วใส่

เข็นไม่ได้ จะออกจากบ้านออกไม่ได้ ค่ะ

ถอยแบบเต็มแรงชนแบบนั้นเลย
คือถอยเพื่อดันออกไปด้วยความโมโห
แล้วรถก็เลยขับออกไปก็เสียหายทั้งสองคันนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ก็ไปเจอร่องรอยความเสียหายต่าง

บอกว่าตอนนี้เนี่ยตามตัวคนขับได้แล้ว
เขาก็ไปเจอกันกับคู่กรณีแล้วทั้งสองคนเขา
พ่อแม่ของคนขับรถที่ถอยไปชนเขาเนี่ย
พร้อมชดใช้ค่าเสียหายให้ทุกอย่างถึงแม้
จะเป็นทางเข้าบ้านเขาก็ตามนะฮะถึงแม้มันจะเป็นป้ายที่ต้องเว้นทางเข้าออกอะไรก็ตาม
อะไรแบบนี้เขาบอกว่าเขายอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทุกอย่าง
โดยฝ่ายผู้เสียหายเองก็ไม่ติดใจและฝ่ายนั้นเขาพร้อมรับผิดชอบ
มีรายงานแบบนี้ทางครอบครัวพ่อแม่ของคนขับรถบอกว่า
ลูกเขามีอาการป่วยทางจิต ก็เลยอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ ค่ะ อืม
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามชาวบ้านพบว่าจริงผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชจริง
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าก็เมื่อมีการเจรจาก่ายเกลี่ยกันแล้ว
ก็ไม่ขอพูดอะไรเพิ่มเติมแล้วกันเพราะผู้เสียหายเองก็ไม่ติดใจเอาความแล้ว
เห็นไหมภาพชัดเจนว่าเป็นทางเข้าบ้านเขาแต่ก็ไปจอด
แต่ว่าการถอยรถไปชนเขามันก็มีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วก็ มีความผิดทางคดีความนะครับ ค่ะ
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ต้องตกอกตกใจ นะ คะเจอแบบนี้นะคะ ใช่ ถอย แรงมาก